คุณผู้ชมคะเวลาที่คุณผู้ชมทานอาหาร

เหมือนกับช่วงคอเนี่ยเออเหมือนกับลิ้นไก่ แค่

ใช่ไหมคราวนี้ค่ะมีคนไข้ผู้หญิงคนนึง
เธอก็รู้สึกเหมือนกันว่าเจ็บคอไปหาหมอนึกว่า
กล้างปลาติดคอแต่แปลกอย่างหนึ่งเธอบอกว่า
เธอไม่ได้กินปลาก็ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง

ปรากฏว่าหมอก็ให้อ้าปากดูแล้วก็คีบออกมา
แต่สิ่งที่คีบออกมามันคือสิ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
เนี่ย มดมันคือมด มด

อันนี้คือมดมดมดมดตัวใหญ่อะแดงเหรอเออ
มันเข้าไปได้ไงอะคุณ ใช่ไหมมันแปลกใช่ไหม

คุณคุณหมอที่โรงพยาบาลมหาสารคาม

คุณในปากเวลาอ้าไปมันจะเป็นแบบ มันจะเห็นลิ้นไก่
เออและตำแหน่งตรงที่มดกัดมันอยู่ตรงนั้นนะคะ มันไปห้อยอยู่ตรงนั้นอะนะ
ใช่แล้วคนไข้เป็นผู้หญิงกลางวัยกลางคนนะคะ
เธอก็เจ็บคอเจ็บบริเวณลิ้นไก่เหมือนกับเอ๊ะกล้างติดคอหรือเปล่า
แต่ว่าตัวคนไข้ยืนยันคุณหมอไม่ได้กินปลามาแน่ค่ะ
หมอก็เลยอะไหนคนไข้อ้าปากโตๆอะ
พออ้าปากปั๊บส่องไปดูหมอก็อึ้งหมอก็งง
มดเนี่ยมันกัดลิ้นไก่มดจริงมันตายแล้วนะ
แต่เขี้ยวของมดมันยังฝังอยู่ในลิ้นไก่

ใช่แล้วคนไข้ก็บอกว่า
คือไม่ได้กินปลาผ่านไปแล้วล่ะเพราะไม่ใช่กล้างปลา
แต่คนไข้ก็ยังยืนยันหมอคะไม่ได้กินแกงไข่มดแดงนะคะ

นี่ไงงงทั้งสองฝ่ายค่ะทั้งหมอทั้งคนไข้เลย
เพราะว่าก็ไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อันนี้หมอสันนิษฐานนะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า
คนไข้อาจจะกินอาหารแล้วมดน่ะปนมากับอาหาร

เป็นพวกอาหารทอดหรืออะไรอย่างนี้แล้วมดมันเข้าไป

พอกัดอาหารไปมดก็เลยไปอยู่ตรงลิ้นไก่แบบนั้นนะคะ
ยอมเลยอะคือมีใครให้แปลกกว่านี้